นะคะแพนเค้กเข็มบะนิดคือเธอเนี่ยเป็นโควิดใช่ไหมแล้วตอนนี้ก็หายป่วยเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงก็เลยขอส่งเรื่องราวดีต่อละกันค่ะเป็นชุดตรวจโควิดนะคะนี่คุณผู้ชมค่ะบริจาคชุดตรวจโควิดผ่านสภากาชาติไทยไปเลยค่ะเมื่อวานนี้แพนเค้กแล้วก็ครอบครัวนะได้เดินทางไปมอบชุดตรวจ
จำนวน สองพันห้าร้อย ชุดค่ะ เพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับประชาชนแล้วก็หน่วยงานทางการแพทย์ และนี่ก็ถือเป็นครั้งแรกนะคะที่สาวแพนเนี่ยเธอได้ออกมาพบกับสื่อมวลชนค่ะ แล้วก็ได้มีโอกาสสัมภาษณ์กัน โดยการบริจาคครั้งนี้เนี่ยเธอเข้าใจดีเลย เพราะมีประสบการณ์ตรงเรื่องการติดเชื้อค่ะ เลยคิดว่า โอ้ถ้า มีโอกาสช่วยเหลือก็ยิอืม ค่ะ นดีมากๆเลยนะ
ในช่วงแรกอาจจะยังไม่ได้ถึงกับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมอะไรเงี้ยค่ะก็ต้องประเมินกำลังตัวเองถ้าไม่ไหวก็ต้องพักเพื่อให้ร่างกายมันฟื้นก่อนอะไรเงี้ยค่ะก็จะค่อยๆฟื้นตัวขึ้นอะไรเงี้ยค่ะก็แล้วแต่บุคคลด้วยบางคนก็อาจจะแบบแป๊บเดียวกลับมาเป็นปกติแล้วแต่อย่างของเราอาจจะค่อยๆนิดนึงถ้าออกกำลังกายเยอะอาจจะรู้สึกเหนื่อยเหนื่อยเร็ววันรุ่งขึ้นอาจจะต้องแบบ ต้องพักเลยหรืออะไร
ค่ะ มันก็ค่อยๆสังเกตอาการตัวเองไป ค่ะ อืม ค่ะ อืม สรุปได้ว่าสภาพร่างกายของแต่ละคนไม่เหมือน กัน ถ้าใครเป็นโควิดแล้วหายแล้วจะแข็งแรงนะคะ ก็ต้องดู สภาพร่างกายด้วยไหวไม่ไหวยังไงอีก ที ค่ะ ใช่ ค่ะ